ทีนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนคนไทยเห็นความสำคัญของการทานอาหารเพิ่มมากขึ้น
แล้วเลือกกินเลือกทานที่มันเป็นประโยชน์
มีโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพ
เมื่อผู้บริโภคมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
อุตสาหกรรมผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกัน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ อาหารในยุคปัจจุบันเริ่มเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น Future Food จึงเป็นอาหารยุคใหม่ที่กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มีปัจจัยหลักมาจากสภาพ
สังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งเรื่องของเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ ว่าต้องเป็นอาหารที่ปลอดภัย ไม่ส่งผลกระทบในระยะยาว
และผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

ที่มีความต้องการอาหารที่แตกต่างกันมากขึ้น

เรามีเองในประเทศ

ก่อนหน้านี้เราส่งออกเป็นรูปแบบวัตถุดิบ
การที่ถ้าเรามาปรับมาเป็นตัว อาหารจากพืชที่ทั่วโลกยอมรับ
แล้วก็มีที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้นะครับ
อย่างที่บอกมันต้องมีหลักฐานเรื่องดีต่อสิ่งแวดล้อม
มีเรื่องของ ความปลอดภัยอาหาร
มีอะไรต่างๆพวกนี้สอดแทรกอยู่ในนั้นเนี่ย

แล้วก็นวัตกรรมปัจจุบันมันสามารถทำให้การกินพืช
มันเริ่ม มีความสุขใกล้เคียงกับการบริโภคเนื้อสัตว์
ตอนนี้คนพยายามบริโภคอาหารอะไรก็ตาม
มันช่วยระบบการย่อยระบบทางเดินอาหาร
อันนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ใน
กลุ่มที่เรา มีสัดส่วนสูงสุดคือกลุ่มนี้แหละ
อาหารที่ดีต่อส่วนต่างๆของร่างกาย
ดังนั้นเทรนด์ของอาหารโลกในปี สองพันห้า
จากข้อมูลของสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปพบว่า
ผู้บริโภค ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีความยืดหยุ่น
ผสมผสานทั้งโปรตีนจากสัตว์และพืช
ผู้บริโภค หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ สนใจผลิตภัณฑ์
ตรงกับความต้องการทางโภชนาการ
ผู้บริโภค เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องการลองอาหารรสชาติใหม่ๆ
และนอกจากนี้ผู้บริโภคยังต้องการอาหาร

และมีหลักฐานในการสร้างและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม
ที่ผ่านมาประเทศไทยมีความตื่นตัว
สะท้อนจากการส่งออกของสินค้ากลุ่มนี้
ที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทต่อปี
ซึ่งโตขึ้นจากปีก่อนหน้านี้ถึง
โดยคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกอาหารทั้งหมด

นอกจากนี้นายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย
มองว่าความมั่นคงทางอาหารในอนาคต
รัฐบาลต้องเข้ามาดูแลตั้งแต่ต้นทาง
สนับสนุนเพิ่มผลผลิตวัตถุดิบอย่างถั่วเหลือง
คู่ไปกับการสนับสนุนความรู้เทคโนโลยีและเงินทุน
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงาน